ต่อเนื่องเลยนะคะกับเรื่องของหัวขโมยขโมยขโจรค่ะแต่คราวนี้เจ้าของรองเท้า
ซึ่งเป็นผู้เสียหายเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ตลกนะไม่ขำด้วยนะ
เพราะอะไรรู้ไหมคะหัวขโมยสักประมาณสี่คนเขาเรียกว่าแก๊งค่ะอืม
ขโมยรองเท้าที่จอดวางอยู่หน้าห้องนะฮะปรากฏว่าขโมยเสร็จปุ๊บ
ผู้เสียหายทำไงไปแจ้งความพอแจ้งความเสร็จปุ๊บ
สงสัยโจรมันรู้ค่ะมันเอารองเท้ามาคืน แล้วสิ่งที่ทำคือ นี่ไง
ตามกล้องวงจรปิดเลยค่ะมากันแล้วสี่คนอ่านั่นแหละค่ะเซราเฮโย
ทำไมไม่ถอดหมวกเอาจริง เอ ออีกข้างหลังเห็นไหมชูมินิฮาร์ทด้วย
บ๊ายบายโบกมือ เย้ยกล้องมาก แน่จริงถอดหมวกสิ ขนองแหละดูออก
คนนองแหละดูออกนะคะคือเมื่อก่อนเนี่ย
เราจะบอกว่าเย้ยฟ้าทาเวหาใช่ไหมอันนี้เย้ยกล้องวงจรปิด
แบบเต็มใบใช่ไหมปิดบังใบหน้าก็เลยกล้าที่จะทำแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะแก๊งวัยรุ่นสี่คนนะพฤติกรรมเห็นหมดแล้วนะคะ
ไม่ต้องเล่าซ้ำนะว่าทำอะไรทาสรังเฮโยดูน่ารักคิขุดีนะ
แต่เจ้าของบอกว่าอย่ามาคิกุด้วยนะไม่ใช่เพื่อนเล่นนะฮะ
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
กล้องเนี่ยติดตั้งอยู่บนชั้นสองตึก
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
กลุ่มวัยรุ่นสี่คนค่ะเป็นคนร้ายนะคะ
เอารองเท้ามาคืนเจ้าของสักประมาณตีสี่
มาคืนตีสี่จ้ะนะฮะเจ้าของหลับอยู่แหละนะคะ
ตีสี่ของวันที่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมานะคะ
เหตุผลที่แก๊งคนร้ายเอามาคืนเพราะผู้เสียหายก็คือนางสาวพิมทิสาศรีสายดาอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
เธอนำคลิปขณะที่คนร้ายเนี่ยมาหยิบรองเท้าผ้าใบของเธอนี่แหละคู่นี้แหละ ครับ
ดีดาสสีเทาดำเธอนำคลิปนี้ตอนที่คนร้ายมาเอาไปนี่ค่ะนะ
คนร้ายมาเอาไปเธอจอดเธอถอดสินะถอดวางไว้หน้าห้องนะคะ
เอาไปเป็นหลักฐานแจ้งความที่โรงพักบางพลีแล้วก็นำมาโพสต์ลงในกลุ่มไลน์หมู่บ้าน
เพื่อเตือนภัยแล้วก็ให้ช่วยหาโจรเนี่ยกลุ่มนี้เห็นไหมตอนมาเนี่ยไม่สวมหมวกกันน็อกนะคะบางคนนะ
นี่นี่มีคนถอดนะ ใช่หลังจากนั้นค่ะคิดว่าแก๊งคนร้ายเนี่ยน่าจะรู้ว่าเธอเนี่ย
เอาคลิปคลิปนี้คลิปที่ตอนมาขโมยเนี่ยไปโพสต์ลงในกลุ่มไลน์ของหมู่บ้าน
แล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจ กลุ่มคนร้ายก็เลยกลายนี่ค่ะเป็นคลิปที่สองนะ
ก็เลยเอารองเท้ามาคืนพร้อมทำท่าเยาะเย้ยท้าทายเหมือนไม่กลัวกฎหมาย
แสดงว่าน่าจะรู้ความเคลื่อนไหวในกลุ่มไลน์หมู่บ้านด้วยนะ ใช่ไหม ถึงเอามาคืนเพราะข่าวยังไม่ได้ออกไปเลยเนี่ย ถูกต้อง ใช่ไหม
ผู้เสียหายเจ้าของรองเท้าเล่าต่อบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ไปแจ้งความแล้วก็นำคลิปลงในกลุ่มไลน์ก็คงไม่ได้รองเท้าคืน
เพราะว่านี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะที่เธอถูกขโมยรองเท้า
ส่วนการที่คนร้ายทำท่าเยาะเย้ยใส่กล้องนั้นก็ทำให้เธอกลัวเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะเดี๋ยวอาจจะถูกดักทำร้ายหรือเปล่า
เพราะเป็นคนนำคลิปมาเผยแพร่ลงในสื่อออนไลน์นะคะก็เลยอยากให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบให้บ่อยมากขึ้น
แล้วก็ตามจับกลุ่มคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
พิกัดก็คือโครงการหมู่บ้านเอื้ออาทรเทพารักษ์สามบางพลีสมุทรปราการนะคะ ครับ